ท่านผู้ชมครับช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนนะครับว่าหลายพื้นที่จะมีเรื่องของฝนฟ้าคะนองมีพายุฤดูร้อนนะฮะที่อุดรธานีก็มีฝนตกลงมานะฮะเมื่อวานเนี้ยตอนเย็นๆเนี่ยแต่ว่าทีนี้ฝนตกแล้วเขาวิ่งหลบหนีกันสุดท้ายมีฟ้าผ่าลงมา เสียชีวิตไปสามศพสาหัสอีกสอค่ะ งนะครับท่านผู้ชมครับ คือเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์

ฟ้าผ่าคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บสาหัส ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมนะฮะที่อยู่ในนาทางทิศเหนือของหมู่บ้านโนนดู่ ตำบลโนนทองอำเภอบ้านผือนะครับ ผู้ที่เสียชีวิตสามศพนะครับ มีนายประเวศพิมเสนอายุสามสิบเจ็ดนายนินจาชื่นใสอายุสามสิบห้านางกาญจนาระเวกสมอายุสามสิบเอ็ดนะครับมีรอย
ถูกฟ้าผ่าตั้งแต่ลำคอถึงหน้าอกนะฮะเป็นลักษณะรอยฟกช้ำผู้ที่สาหัสสองคนนะครับมีนายชิดคำมณีอายุสี่สิบเจ็ดกับนางสุพัฒน์บุญหนาอายุห้าสิบ ทั้งหมดเป็นชาวอำเภอบ้านผือนะครับเป็นคนงานปลูกมันสำปะหลัง
นางคารมจันทแจ่มอายุสี่สิบเก้าเป็นเจ้าของไร่มันสำปะหลังที่เกิดเหตุบอกว่าได้จ้างผู้ตายกับคนเจ็บทั้งหมดมาปลูกมันสำปะหลังนะครับก็ปลูกกันมาสองวันแล้ว เมื่อวาน วันนี้ฮะวันนี้ฮะไม่ใช่เมื่อวานวันนี้แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะครับขณะที่คนงานกำลังปลูกมันสำปะหลังกันอยู่

ตัวส่งโรงพยาบาล สาเหตุที่คาดว่ามันอาจจะเป็นจากโทรศัพท์เนาะ
ตำรวจสันนิษฐานว่าช่วงที่คนงานเก้าคนวิ่งหลบฝนเข้าไปในกระท่อมนา
ตอนนั้นก็แน่นอนว่าแต่ละคนก็มีโทรศัพท์มือถือ นะฮะ ค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดกันด้วยนะครับก็เข้าใจว่าช่วงที่ฝนฟ้าขนอง
อาจจะเป็นสื่อล่อให้ฟ้าผ่าลงมาที่ตรงกระท่อมก็ได้นะครับ
ก็เลยทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะฮะ
แต่ถ้าฟ้าจะลงมันมีกระท่อมอยู่สองหลังเกิดมาลงหลังนี้เลยเนี่ย
ต่อให้ปิดหรือไม่ปิดมือถือมันก็เสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้อยู่แล้ว ครับ นะคะ